มาลุ้นกันหน่อยนะฮะว่ารถคันนี้จะแซงรอดหรือไม่รอด
คันนี้นะติดกล้องไอ้คันข้างหน้าเป็นรถพ่วง
ถนนเป็นสองเลนนะถนนสวนแบบนี้นะ
กระบะมาข้างหลังเลยค่ะพยายามจะแซงรถคันที่ติดกล้อง
จะแซงรถพ่วงพ้นไหม
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย อีพอ อีพอแท้

บ่วินนะอีพอ บักปึก ใครเป็นไรอ้วน ตำรถพ่วงแล้ว อือปึก คักไหน

เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยคุณ

คันที่ติดกล้องนี้ได้แหละแล้วรถพ่วงข้างหน้าพยายามจะเร่งเครื่องนะ
คือกระบะพยายามจะเร่งโอ้โหจังหวะเนี้ยเลนที่สวนอะ
มากันสี่คันคุณเห็นไหมต้องหักหลบกันใหญ่เลย
แล้วดูสิรถพ่วงเองก็เสียจังหวะเหมือนกันนะคะ
แม่รถสะบัดเกือบจะลงข้างทางแต่รถพ่วงเขาประคองรถได้อยู่นะ
เกือบเกือบจะตายหมู่แล้ว
แล้วแซงไปหลายคันแบบนี้นะมันอันตรายนะ
นี่ดูเห็นแบบนี้แล้วเอ๊ะคลิปแบบนี้มันน่าจะไปลงในเพจไหนนะ
เฮียขับรถหลายคนคิดถึงเพจนี้ใช่ค่ะ
นี่เฮียขับรถเอามาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์เลย
กระบะสีดำเขาจะแซงแต่ว่าแซงแบบแซงไม่พ้นอะ
เกือบจะชนรถที่สวนมาแล้วก็เกือบโดนรถพ่วงเสยโดนรถพ่วงตำเขาให้
สุดท้ายคือมันเบรกไว้ได้ทันนะนู่นน่ะเห็นไหมคะ
อันนี้พยายามซูมภาพไปให้เห็นรถพ่วงก็เปิดไฟเนี่ย
จอดฉุกเฉินอยู่ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์แหละภัยสังคมโดยแท้
อุทาหรณ์ในการขับรถค่ะนี่ยังโชคดีนะไม่คว่ำไม่ตายหมู่
ถ้าเกิดจะแซงอะดูจังหวะให้ดีก่อนนะคะคุณผู้ชม ครับ